ท่านผู้ชมครับดูที่กำแพงเพชรหน่อยมีชาวบ้านก็ไปร้องเรียนเจ้าหน้าที่
ให้ไปตรวจสอบบ้านหลังนึงบอกโอ้โหกลิ่นเหม็นเน่าเหลือเกิน
พอไปดูนี่ขยะทั้งนั้นเลย มีคนอยู่ฮะ ค่ะนี่มีคนอยู่ไหมคะ
อยู่ยังไงคะ มีผู้ชายอยู่คนนึง คือเอาเป็นว่าเจ้าหน้าที่บอกก่อนอื่น
อันดับแรกเนี่ยจัดการเรื่องขยะก่อนเพราะกลิ่นมันโชยออกมาเยอะมาก
อันนี้คือน้ำหนักนะ ไม่นับกลิ่น โอ้โหนี่ฮะเห็นใจเจ้าหน้าที่จริงนะฮะ
บ้านหลังนี้อยู่ในชุมชนทรัพย์ทวีนะครับที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ทางเทศบาลเมืองกำแพงเพชรเนี่ยไปตรวจสอบไปทำความสะอาดขนขยะไปทิ้งให้
บ้านของวัชรพงษ์ฉิมพงศ์อายุ สี่สิบสี่ ปีชื่อเล่นชื่อยิ้มอ่า พี่ยิ้มนี่เป็นเจ้าของบ้านกองขยะเยอะส่งกลิ่นเหม็นคือชาวบ้านเขาเดือดร้อนไง
มันไม่ไหวจริงอะนะฮะตอนที่ไปเอาขยงขยะออกมาเจ้าหน้าที่บอกเจองูแสงอาทิตย์อีกตัวนึง
อยู่ที่กองขยะนี่ต้องจับงูออกไปให้ด้วยขนย้ายออกไปเนี่ย
น้ำหนักได้แปดร้อยกิโลกรัมนะครับไปกำจัดตามกระบวนการของเทศบาล
แล้วก็แถมทำความสะอาดบ้านให้ด้วยนะอันนี้แถมให้ด้วยนะฮะ
คือพี่ยิ้มเนี่ยทำไมถึงเก็บสะสมขยะเอาไว้เยอะขนาดนี้
นี่พี่ยิ้มเจ้าของบ้าน ดูท่าทางแบบพี่ไม่ค่อยพอใจ ค่ะ
พี่ชื่อยิ้มแต่ไม่ค่อยยิ้มเลยค่ะ ค่ะ มาขนไปหมดเลยหรืออย่างไร
ลองฟังพี่ยิ้มหน่อย เอาของมาไว้ในบ้านเยอะจัง
พี่ยิ้ม ขยะอะครับ ของอะไรครับ ก็ซื้อมากินมา
ก็ตอนแรกว่าให้เขาทำแล้ว
ว่า จะทำเองอะความสะอาดอะนะแต่ว่ามัน
นั้นมันทำไม่เอี่ยมก็เลยเซ็งเลยปล่อยเลยคราวนี้เลยปล่อยครับครับ ปล่อยไว้อย่างนี้เลย แต่ก็ไม่ทำอีกแล้วเนาะเก็บเหมือนเดิม ครับผม อ่า
บอกว่าก่อนหน้านี้พี่ยิ้มเนี่ยนี่คือประธานชุมชนนะฮะ
ก่อนหน้านี้ยิ้มเนี่ยเขาอยู่กับแม่นะแล้วแม่จะเป็นคนคอยดูแลทำความสะอาดบ้าน

แล้วแม่เสียชีวิตไปเมื่อสองปีนะที่ผ่านมา
ทีนี้ไม่มีใครคอยดูแลทำความสะอาดบ้านแล้ว
ส่วนตัวของยิ้มเองเขาก็กลายเป็นว่าเหมือนกับ

เนื่องจากเคยติดยาเสพติดแล้วไม่มีใครดูแล
เพราะฉะนั้นก็เลยเนี่ยฮะเลยต้องให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาช่วยดูแลหน่อย

อยากให้พายิ้มเนี่ยไปบำบัดไปรักษาด้วย
ทำการเยียวยารักษาทีนี้เรามาเห็นว่ามันเกิดความสกปรกเราก็ได้เข้ามาดูแลอะไร แล้วญาติพี่น้องก็แบบจะไม่ค่อยลงกันอะไรกันก็ผมก็ในนามของประธานชุมชนก็ ด้วยความ ที่เขานับถือเราด้วยอะไรด้วย
ถึงได้กล้าเข้ามาได้แล้วเขาก็ให้ความร่วมมือกับเราดีตลอด อ่าทางเทศบาลก็ได้รับแจ้งก็มาช่วยเหลือดูแลจัดการตรงนี้ให้นะครับ
ผู้ชมครับแต่ทางผอกองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองกำแพงเพชรนี่ฮะผออุโลมชูสุวรรณ ท่านบอกว่าทางเจ้าหน้าที่ก็คงไม่สามารถมาทำความสะอาดให้แบบนี้ได้ทุกครั้งนะ เจ้าของบ้านยังไงเขาก็ต้องรับผิดชอบเรื่องของบ้านเขาด้วย
เดี๋ยวจะเอาเรื่องของจุด วางขยะทิ้งขยะ
มาไว้ให้ที่บ้านหน้าบ้านของยิ้มก็แล้วกัน
ยังไงคงต้องทำความเข้าใจให้เขาเอามาทิ้งตรงนี้

อืมนะคะก็เพื่อสุขภาพของพี่ยิ้มด้วยค่ะ